ส่วนที่สมุทรสงครามนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปี
ออกไปจากบ้านเข้าสวนไปจะไปตัดต้นกล้วยมา
หายไปเลยที่บ้านหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ตกเย็นลูกสาวมีการปล่อยหมาที่เลี้ยงเอาไว้
ผู้ผู้สูญหายก็เลี้ยงไว้ลูกสาวก็เลี้ยงด้วยกัน

เหมือนต้องการจะบอกกับเจ้าของบางอย่าง
มันก็พาเจ้าของวิ่งไปสุดท้ายนะลูกสาวก็วิ่งตามหมาไป
ไปเจอศพพ่อเสียชีวิตในคลอง
คว่ำหน้าเสียชีวิตไปแล้ว
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าน้องหมามันจะพาไปถูกอะนะ
เหมือนมันมีเซนต์บางอย่างอะไรแบบนี้ครับ

ตำรวจสพบางคนทีที่สมุทรสงคราม
พร้อมกับกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบในครอง
บางซื่อหมู่ห้าตำบลบางสแก่อำเภอบางคนที
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นสวนส้มโอครับ

ส่วนนี้มันอยู่ห่างจากถนนทางเข้าหมู่บ้านประมาณสองร้อยเมตร
ไปพบศพนายพิชัยเอโกบนอายุหกสิบห้าปี
ความหน้าจมน้ำเสียชีวิตเห็นแต่แผ่นหลังโผล่ขึ้นมาครับ
คือถ้าเกิดเดินแบบไม่ได้สังเกตก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับ
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบัตรแผลการถูกทำร้าย
แล้วก็มีใบตองแห้งถูกตัดไว้วางอยู่ที่ฝั่งด้วย
คาดว่าผู้เสียชีวิตนั้นจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงได้
ทีนี้น้องภรรยาผู้ตายชื่อว่านางสมศรีก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยชอบดื่ม
ขออภัยฮะผู้ตายเนี่ยมักจะตื่นแต่เช้านะเดินออกจากบ้านไปเข้าสวนไป
ไปตัดใบตองแห้งออกมาทำกระทงขายนะซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ
จนถึงเที่ยงเนี่ยไม่กลับบ้านครอบครัวก็เดินตามหาก็ไม่เจอจนกระทั่งช่วงเย็นครับ
ลูกสาวผู้ตายเนี่ยปล่อยสุนัขนะก็เป็นพันธุ์ผสมชิสุกับพุดเดิ้ลเพศเมียชื่อว่าเจ้ากี้
อายุห้าปีออกจากกรงมันก็จะไปขับถ่ายในสวนตามปกติแต่จู่เจ้ากี้เนี่ยมันเห่าเสียงดังผิดปกติ
วิ่งออกไปเข้าไปในสวนนะลูกสาวผู้ตายก็วิ่งตามเจ้ากี้ไปจนกระทั่งเจ้ากี้ไปหยุดริมคลอง
หันลงมาในคลองเหมือนกำลังจะบอกเจ้าของว่าดูสิดูสิอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วพอหันไปโอ้โหลูกสาวแทบลมจับเลยไปเห็นศพพ่อคว่ำหน้าในน้ำเสียชีวิตแล้ว
แล้วนะครับออกจากบ้านไปตัดใบตองริมตลิ่งพลาดท่าล้มลื่นตกน้ำแล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้
หมดสติแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตครับ